ไปดูอส จะไปเป็นคนกลางระงับเหตุแต่ถูกย้อย ย้อยเนี่ยเมาแล้วคลั่งแทงอสเสียชีวิตเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือที่เกิดเหตุฮะ นี่คือร้านขายของชำที่อำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังครับห่างจากสถานีตำรวจสี่ร้อยเมตรแค่นั้นนะครับที่เกิดเหตุเก้าอี้เปื้อนเลือดซองปืนหัวกระสุนมีดพกหนึ่งเล่มมีขวดเบียร์แตกด้วย ในเขียนจันฝากอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นอาสารักษาดินแดน
สำราญถูกแทงสี่แผลเสียชีวิตนะครับส่วนผู้ก่อเหตุคือนายยุทธนาเอ่งชวนนะฮะ หรือย้อยเขาเรียกกันนายย้อยนะอายุสามสิบเก้าถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับกู้ภัยส่งโรงพยาบาลตรังเหตุมันเกิดเนี่ยคุณผู้ชมยุทธนาหรือย้อยเนี่ยเมามาจากที่อื่นมานั่งดื่มต่อที่ร้านนี้นะครับ แล้วอย่างจากนั้นคนรู้จักเขาก็มาร่วมวงด้วยนะครับพอเมาได้ที่เสียงดังเจ้าของร้านก็บอกเฮ้ยเบาหน่อยเบาหน่อยย้อยไม่พอใจกระชากเจ้า
ของร้านลงจากเปลมาต่อยเลย แล้วนายย้อยจากนั้นหัวแตกเห็นไหมเนี่ยที่พักก๊อตอยู่น่ะคาดว่าภรรยาของเจ้าของร้านเอาขวดเบียร์ตีครับจะช่วยสามีนะครับจากนั้นในเขียนในเขียนคืออสที่เสียชีวิตเนี่ยมากับพ่อของย้อยมาช่วยห้ามนะฮะก็นึกว่าเคลียร์กันแล้วแยกย้ายกันตอนแรกคิดว่าเหตุการณ์จบอ้าวตอนค่ำย้อยมาอีกย้อยขี่จักรยานยนต์มาที่ร้านคราวนี้คิดว่า
จะมาเอาคืนเจ้าของร้านกับภรรยาแหละแต่ทั้งคู่ไม่อยู่แล้วใครอยู่อะในเขียนอสที่เสียชีวิตอะกับพ่อของนายย้อยเนี่ยนั่งอยู่นะครับก็พยายามเฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะครับแต่ย้อยไม่เย็น นะฮะในเขียนเนี่ยเห็นท่าไม่ดีเข้าไปห้ามชักปืนยิงใส่ก่อนครับแต่พลาดท่าถูกนายย้อยเนี่ยจ้วงแทงครับเดี๋ยวลองฟังลูกชายเจ้าของร้านเล่าเหตุการณ์หน่อยฮะ

ยังไม่ครบปีก็มาก่อเหตุซ้ำอีก
คุณผู้ชมส่วนบรรยากาศงานศพของในเขียนอศนะครับนะครับ
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีญาติญาติมาร่วมงานนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเมย์ยังทำใจไม่ได้เลยฮะ
คือให้เขาได้รับโทษที่เขาทำไว้ค่ะ
กี่ครั้งสามสี่ครั้งแล้วมั้ง แล้วก็ออกมาให้ทำ
ร้ายคนอีกอืมมันรับไม่ได้อืมเดี๋ยวงั้นเขาทำเป็น